เห็นเรื่องราวความรักของเขาและประกาศแบบสายฟ้าแลบเลยใช่ไหม
เราไปดูกันดีกว่าว่าเส้นทางรักของสองคนนี้เขาไปเจอกันได้ยังไง
จะรวดเร็วปรู๊ดปร๊าดขนาดไหนนะคะไปย้อนรอยพร้อมกันเลย

กิ๊บก็ไม่เคยก็คาดไม่ถึงคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเราถึง คุยกันแล้วสนิทกันมากขึ้นขนาดนี้นะครับ
ก็ดีใจนะที่บอกว่าช่วงนี้เขาเจอกับผมมากที่สุดเลย

นิกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ก่อนจะมาลงเอยกับพ่อของลูกหนุ่มตีบี้ทัศภาคครั้งหนึ่ง
เธอเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงในฐานะสาวคนสนิทของซุปเปอร์สตาร์ดาวรุ่งมาริโอเมาเรอร์
คบหากันมานานก่อนจะเข้าวงการด้วยซ้ำ
แต่กว่าจะได้การยอมรับต้องเจออุปสรรคหนักหน่วงทั้งข่าวคราวสารพัดรูปแบบ

แต่รักเกือบสิบปีของทั้งคู่ไม่พัฒนาก็มีอันต้องเลิกรากันไป
แม้จะอยู่ในสเตตัสโสดแต่ความแซ่บของนางร้ายร่างเล็กไม่เป็นสองรองใคร
จึงมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับหนุ่มอยู่บ้างแต่ก็ไม่มีใครใช่ตัวจริงสักคน
ฝากหนุ่มตีบี้ทัศภาก็เคยคบหากับสาวในวงการโบวี่อัธมา
รักเลิกกันอยู่หลายครั้ง สุดท้ายไปกันไม่รอดเพราะแพ้ระยะทาง
จากบี้ต้องบินไปทำงานระหว่างเกาหลีกับไทย
ทำให้ทั้งคู่แยกทางกันเดินในที่สุด
จนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาพรมลิขิตก็ทำให้กุ๊บกิ๊บและบี้โคจรมาพบกัน
เริ่มมีข่าวว่าทั้งคู่สนิทสนมกันมากขึ้น
เนื่องจากมีเพื่อนสนิทอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
และค่อยพัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยมา
โดยฝ่ายชายออกตัวชัดเจนว่ามีความรู้สึกดีและเดินหน้าจีบนางร้ายร่างเล็กเต็มที่
ส่วนกุ๊บกิ๊บขอสงวนท่าทีให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปก่อน
กิฟนิสัยเขาน่ารักแล้วก็ ความคิดอะ
ผมชอบความคิดเขาคือผมเป็นคนที่คุณ
คุยคนเดียวอยู่แล้ว เพื่อนค่ะ

อยู่เข้าใจป่ะคือยังเป็นเพื่อนยังไม่ถึง
เป็นแฟนถ้าเป็นแฟนจะบอก นะตอน
นี้มันมันดีครับทำให้มีความ
สุข มากขึ้นณตอน
นี้เขาใช่ครับ ใช่เพื่อนที่รู้ใจ
คนพิเศษครับ เขาก็ดูมีความ
อดทนดีนะคือเราก็ยอมใจในความ
แบบพยายามของเขาก็ยังไม่บอกไม่บอก

คือถ้ากิ๊บเป็นคนเลือกง่ายแล้วก็
คบใครง่ายยุคงไม่โสดถึงสามปี

พริกขี้หนูจะเซเย่ตกปากรับหนุ่มบี้
เป็นคนรู้ใจอย่างเป็นทางการ ก็เมื่อวัน
เกิด สิบหก กันยายนที่ผ่านมา โดย

จากเมืองไทยไปเซอร์ไพรส์ขนาดใหญ่ที่เกา
หลี ตามด้วยการขอเป็นแฟน ซึ่งฝ่ายหญิงก็ต

ล่าสุดก็เพิ่งฉลองวันเกิดครบ ยี่สิบสี่ ปีของหนุ่มบี้
ด้วยการรวมสองครอบครัวอย่างชื่นมื้น
และในที่สุดความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่ประคองกันมา สิบสอง สัปดาห์

ข่าวลือนางร้ายร่างเล็กท้องได้สิบสัปดาห์นั้นเป็นเรื่องจริง
โดยเผยว่าวินาทีแรกที่รู้ว่ากำลังจะเป็นพ่อคน
ถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความยินดี

ถึงข่าวดีนี้ภายในสัปดาห์หน้าค่ะ